ตลาดมาแล้วจ้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่ในช่วงนี้นะ
ก็ประกอบอาหารกันได้สบายใจเลยนะจ๊ะ

ผักกาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละห้าสิบหกบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาผักอาจจะยังคงสูงขึ้นบ้าง